บางคนบอกว่าดูจบแล้วจะอยากหาอะไรกิน
แล้วนึกไม่ออกจะไปกินที่ไหน

นี่ไม่ไกลด้วย ไม่ไกล
ไม่ไกลไม่ไกลใกล้กรุงเทพนี่แหละแถวงามวงวานคุณผู้ชมฮะ

ผมจะแนะนำร้านที่อาหารอร่อยวิวดี

บอกว่าวิวเนี่ยสุดยอดเลยนะครับอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าร้านไหนติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมตลอดกินวันนี้นะเดินทางมาพร้อมกับรถคู่ใจคันนี้ของผม
All New Isuzu D-Max Highlander สัญญาเลยนะว่าจะพาไปหาของอร่อยอย่างแน่นอน

สวัสดีครับ ของเราขายอะไรบ้างนะมีกระเทียมเนี่ยเออ ขายหอมขายกระเทียมขายกะปิขายปลาร้า
หอมเนี่ยกับเราอันไหนหอมกว่ากัน ไม่เชื่อลองดูก็ได้ค่ะ
เทียมเนี่ยเวลาลูกค้าเข้ามาซื้อเราแนะนำเขายังไง
ถ้าต้องการกระเทียมไทยก็ตัวนี้นะ อ่าตัวเล็ก

ใช่ค่ะเพราะของนอกมันใหญ่ไง
ช่วงนี้บางคนอาจจะไม่มาเดินตลาดแต่เขาก็โทรมาสั่งได้ถูกไหม

โทรมาสั่งนะแต่ถ้าโทรมายืมตังค์ไม่ต้องโทร
ไม่ต้องลืมไม่มาไม่มา
เดินไปเดินมาสะดุดตากับร้านนี้พอมาเจอกับ
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
สะดุดใจแม่ค้าแม่ค้าตะโกนเรียก

มามาเล่าให้ฟังหน่อยเราขายอยู่ที่เนี่ย

ขอบคุณมากนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยผมไปเดินมาแล้วกับตลาด

บอกเลยว่าสะอาดปลอดภัยเพราะเขามีจุดคัดกรองที่ดี
คุณผู้ชมครับส่วนด้านหลังของผมที่เห็นไปเมื่อสักครู่เนี่ย
สะพานพระรามสี่นะแล้วจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ย
ก็เป็นท่าน้ำแถวย่านปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ส่วนร้านที่เราจะไปตลอดกินในวันนี้
ต้องบอกว่าบรรยากาศดีติดริมน้ำรสชาติอาหารก็โดนใจ
ไปยังไงดีไปพร้อมกับรถคู่ใจของผม
วันนี้ก็คือ All New Isuzu D-Max Highlander
คุณผู้ชมคุณผู้ชมเจอแล้วผู้จัดการร้านไง

พุกก็ได้ปลาด้วย

เหรอ แล้วนี่วันนี้จับมาได้กุ้งกี่ตัว ใช่ครับ

ไหนขอดูหน่อยผลงานนี่ตัวแค่นี้เองนะ
ไหนบอกว่าจะเตรียมวัตถุดิบอย่างดีให้ผมกินวันนี้
งั้นไปเข้าครัวกันดีกว่า ได้เลยครับ แม่อาหาร
วางเรียงรายเอาไว้อยู่แล้วนะครับที่มาน่ากินทั้งนั้นเลย

คือเดินเข้ามาอย่างแรกที่ผมสะดุดตาก็คือบ้าน

คือมันไม่เป็นทรงไทยเหมือนโบราณนะครับ

คือเหมือนกับว่าเราไปปลูกบ้านริมน้ำ

ทางร้านเราจะไม่ได้เน้นจะไม่เน้นเรื่องสต็อกของ
ของเราจะชอบซื้อสด

วันนี้เลือกเมนูไหนมานำเสนอ
อันนี้เป็นต้มยำกุ้งแต่ไม่ใช่กุ้งทั่วไป

คือเราเน้นเราเน้นเป็นกุ้งแม่น้ำจริงครับตัวใหญ่

ไม่ค่อยเน้นกุ้งเลี้ยงเลย น้อยมากครับ อืม

กุ้งเขาตัวใหญ่มากกุ้งแม่น้ำเจ้าพญาของจริง
ทานเข้าไปเนื้อมันสดมันก็เด้งนะครับ
แล้วก็รสชาติเนี่ยมันจะหวานในตัวอยู่แล้ว
กับเนื้อกุ้งถูกไหม ซดน้ำซุปต้มยำแล้วมันชื่นใจนะ ครับ ครับ
แต่มันมีความเผ็ดเข้ามาทันทีเปรี้ยวเผ็ด ลงตัวหวานมันด้วย
คุณผู้ชมครับอร่อยมากเลยนะครับ
กุ้งไปแล้วผมว่ากินปลาบ้างดีกว่า

ปลากระพงห้ารสเลยนะ ใช่ครับ

มันไม่ใช่ว่าเป็นรสเผ็ดรสจีบรสอะไรเงี้ยรสเปรี้ยวไม่ใช่นะ ใช่จะเป็นเรื่องของสมุนไพร อ่าเราก็เลยเรียกว่าห้ารส ไม่ใช่นะ อ๋อ มีทั้งกระชายพริกไทยอ่อน ทีเด็ดก็คือคุณทานไปพร้อมกับพริก อ่า
จริงมันยิ่งเพิ่มความเผ็ดที่แบบเผ็ดกลมกล่อมอะมันเผ็ดนิดเดียวทานไปพร้อมกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยโอ้โหนี่สุดยอดเลย
ตัวซอสมันมันเหมือนเคลือบเนื้อปลาไว้หมดแล้ว

แต่รสชาติมันเต็มเหนียวอยู่ในเนื้อปลาแล้วฮะ

ไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นมีก่อโบราณ
มีกรอบโบราณเนี่ย

รสชาติมันจะกลางหน่อยมีความหวานแหละ

นี่คุณคิดดูผมมาถ่ายรายการในวันนี้นะ
ตลอดกินมากันตั้งแต่แบบว่าช่วงบ่าย

ไม่ใช่ว่าเราช้านะแต่เพราะว่าบรรยากาศเขาดีครับ
นั่งจนถึงช่วงเย็นย่ำแบบนี้
คุณผู้ชมยังไงซะสนใจมามาเถอะ
เพราะว่าผมมาแล้วผมถูกใจกับอาหาร
แล้วก็บรรยากาศร้านน่ากินน่าทานจริงครับ
มาทานถึงที่นี่แล้วมันอร่อยจริง
เพราะฉะนั้นผมเลยต้องมอบผ้ากันเปื้อน

อร่อยจริงเด็ดมาก
ยังยังเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ ยังมีเมนูขอบคุณด้วย อะไรครับ
เมนูขอบคุณทีมงานแล้วก็คุณชนะด้วย
พี่มาร์ทมีเซอร์ไพรส์ให้เราอีกแล้ว
วันนี้จะมีเมนูปิดท้ายเอ้ยเบาหน่อย

คุณชนะเคยกินกุ้งแช่น้ำปลายัง เฮ้ย

แต่ว่าเป็นแบบธรรมดาทั่วไปของเรา

เหรอ ธรรมดาแต่โลกไม่จำ

ยังยังมีใจเย็นหนึ่งสอง

ถ้าคุณผู้ชมจำไม่ได้เดี๋ยวเราย้อนภาพไป

ทิ้งท้ายมีเฉพาะให้ตลอดกินเท่านั้นนะ

เอาช่วงนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่มาร์ทมากครับ

เชื่อว่าคุณผู้ชมนั่งดูอยู่หน้าจอ

Search คำว่าสะพานพระรามสี่ก่อน ครับ

พุ่งลงจากสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาได้เลย
ถ้ามาจากเส้นแจ้งวัฒนะหรือทาง

แล้วก็จะเจอร้านอยู่ซ้ายมือ
สำหรับวันนี้อิ่มทั้งท้องทั้งถูกปากอีกด้วย
ครั้งหน้าผมจะพาไปตลอดกินที่ไหน

ตักที่ไฟมันก็จะลวกปาก
ลองบีบมะนาวลงไปด้วยว่ารสชาติมันจะต่างกันมากน้อยแค่ไหน

ถามจริงนะคุณชนะวันนั้นได้ทานอะไรบ้างไหม เฮ้ยแต่
คือผู้จัดการร้านเนี่ยพี่มาร์ทเนี่ยแกเป็นคนตลกเป็นคนสนุกคุยแล้วสนุก
แล้วแกจะอยู่ที่ร้านเป็นประจำ ถ้าอย่างนั้นก็ลองไปกันดู
เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์เพราะเขาจะคอยดูแลลูกค้าตลอด
แวะเวียนกันไปได้คุณผู้ชมอยู่ไม่ไกลวิวสวยอาหารอร่อยนะจ๊ะ